มากันที่พระเอกน้องใหม่พลนวัฒน์นะคะที่ดูเหมือนว่าเส้นทางในวงการบันเทิงของเขาเนี่ยกำลังไปได้สวยเลยทีเดียว
เพราะว่ามีละครอย่างต่อเนื่องเลยเรื่องนี้จบปุ๊บเรื่องใหม่ต่อทันทีเลยนะคะ
แต่เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้ฮอตเกินหน้าใครเลยส่วนละครใหม่ที่ต้องไปถ่ายที่แคชเมียร์
หนุ่มพลก็บอกว่าพร้อมลุยอย่างเต็มที่ปิดท้ายเรื่องแฟนจ้า
หลายคนอยากรู้นะคะหนุ่มพลตอบตรงว่าไม่มีเวลาเหลือคุยกับสาวคนไหนเลย
แต่จะเป็นเพราะว่าคุณแม่ชนุดพรซึ่งเป็นอดีตนางเอกดังเนี่ย
เขาห่วงและห่วงหรือเปล่าไปฟังทั้งหมดกันเลยจ้

บู้นี่คือบู้แบบจริงจังขึ้นชื่ออยู่แล้วอะไรอย่างนี้

เราก็พยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อย
แม่ห่วงไหมคะบางทีแบบสาวหรืออะไรเอ่ย

คุณแม่เขามั่นใจในสิ่งที่คุณแม่เขาสอนไปว่า

ตอนนี้ ไม่มีเลยครับผมไม่มีเลยก็

ไม่มีเวลาโฟกัสเรื่องความรักแบบนี้ดีแล้ว